คุณบอยพิษนุก่อนหน้านี้บอกเลยโอ้โหฟิตแอนด์เฟิร์มอยู่บ้าน
โอ้โห สาวเนี่ย ฉีกอก พี่แจ๊คใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
สาวใจสั่น แจ๊กกะรีนก็ใจสั่น อาการออกเยอะไปเหรอ
คุณผู้ชมค่ะล่าสุดค่ะมีทริปที่โชว์ความล่ำความบึกแล้วนะคะ
นี่อันนี้เอาสีข้างดูไปก่อนแป๊บหนึ่งนะ
นี่เลยความแซ่บอย่างที่บอกคุณบอยพิษณุเขาจัดเต็มให้เลยค่ะ
นานจะได้เห็นนะจ๊ะโชว์เต็มแบบนี้
รอบนี้ควงภรรยาคนสวยไปด้วยนะคะก็ไปที่สมุยกัน
ก็ขอใช้เวลานี้โชว์ไปเลยสิจ๊ะจะรออะไร
แต่ละภาพเนี่ยบอกเลยว่าเด็ดเผ็ดทั้งนั้นเลย
ร้อนถึงเพื่อนพ้องคนในวงการบันเทิงค่ะ
ไม่อยู่เฉยขอคอมเมนต์แซวหน่อยละกัน
มาที่คนแรกแล้วกันดูซิมีใครแซวบ้าง
หมากปรินจะหมากปรินนี่เขาเลือกรูปนะเขาช่างเลือกรูปนะ
เขาเอารูปแบบคว้าลึกหมากปรินมาโชว์ เออนะคะ
มากปรินบอกว่าฮันแน่ ปินปรินไม่ต้องพูดเยอะ
เราอะโชว์ขยันเก่งโชว์เยอะเหลือเกิน พี่บอยบอกว่าอะไรเนี่ยอยากเลียนแบบพระเอกบ้าง เออนะคะไปต่อกันที่ ซี สี่วันแล้ว
ชายแซวผ่านแล้วมาดูฝ่ายหญิงกันบ้างดีกว่าตุ๊กกี้กับเก๋ชนระดาค่ะตุ๊กกี้สุดารัฐ

หนูรู้นะคะว่าพี่ก็แอบซูม

น่ะ สงสัยพี่ตุ๊กกี้เม้นแบบนี้แน่นอน เออนะคะ
พี่เก๋ชนระดาก็มาคำเดียวเลยสั้น

พี่เก๋ว่าดีเราสามคนก็ว่าดีค่ะพี่